มาถึงช่วงเศรษฐกิจเช้านี้แล้วคุณเคลียร์โต๊ะหน่อยเคลียร์โต๊ะฮะ
มะพร้าวมาฝาก ไม่ได้ฝากซื้อเลย

เอามาให้ดู เอามาให้ดูก่อนอ๋อโอเค
อันนี้เป็นลูกเลย สด อ่าฮะ
อยากเป็นมะหมี่ขูดมะพร้าวหน่อยไหมครับ คุณสุภัสรา
พอดีไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาเลยไม่ได้เป็น

ผมจะบอกว่าคือน่าสนใจมาก
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจำได้คือประมาณสักสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เราเล่าเบื้องต้นไปแล้วว่าตอนนี้มะพร้าวราคาปรับขึ้น
แพงขึ้นเป็นทั้งโอกาสสำหรับคนที่ทำสวนมะพร้าว

ส่วนผู้บริโภคอย่างเราๆชอบทานขนมหวานกันไหมครับ

แต่มารีบบอกก่อนเลยคือรู้ว่าเดี๋ยวราคาปรับขึ้น

ดังนั้นนี่แหละครับเป็นที่มาชิมได้นะครับ

ดีคุณแม่บอกว่าจะทำพะแนงช่วงเย็นเดี๋ยวขอเลยนะจานนี้ได้ไหม
ขายดีกว่าครับ ก็มีต้นทุนในการเอามาได้เหมือนกัน

คุณผู้ชมครับพบกันเป็นประจำนะครับ
สวัสดีครับ ผมพีรวัตรอัธนาคในช่วงเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ

ใช้ทำแกงทำอาหารทำขนม
ราคาตอนนี้เนี่ยหนึ่งลูกกินข้าวราดแกงได้ประมาณสักหนึ่งจานเลย
เพราะประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
จากเมื่อก่อนราคาไม่ถึง ยี่สิบ บาทต่อลูกนะครับ
อะไรที่ทำให้มะพร้าวกะทิราคาปรับขึ้นมาแบบเท่าตัวแบบนี้
คุณอัญชลีสิริมั่วมีคำตอบมาฝาก

มะพร้าวลูกใหญ่จากสวนที่อำเภอทัพสแก่

จึงมีราคาแพงกว่ามะพร้าวจากพื้นที่อื่นๆ
ล่าสุดราคาปรับเพิ่มขึ้นจากลูกละ สิบแปด บาท
เป็นลูกละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทแล้วค่ะ
จากข้อมูลเกษตรจังหวัดประจวบคิริขันระบุว่า
พื้นที่ปลูกมะพร้าวลดลงอย่างต่อเนื่องตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
จากมีพื้นที่กว่า สี่แสนเจ็ดหมื่น ไร่ในปี สองพันห้าร้อย
ลดเหลือประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ไร่ในปี สองพัน
ขณะที่ราคามะพร้าวหน้าสวนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นลูกละ สิบหกบาทสิบเจ็ดสตางค์
จากเดิมลูกละ เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ในปีที่ผ่านมาค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของภัยแล้งค่ะ
ที่ติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะคะ
ส่วนที่สองก็คือเกษตรกรเนี่ยขาดการบำรุงดูแลรักษานะคะ
ไม่มีการให้น้ำไม่มีการใส่ปุ๋ยทำให้ผลผลิตลดลง
สาเหตุส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ราคามะพร้าวในช่วงนี้ปรับเพิ่มมากขึ้น
ส่วนหนึ่งนั้นก็มาจากโรคระบาดของหนอนหัวดำนั่นเองค่ะ

ก็โดนเรื่องของหนอนหัวดำเข้าไปเจาะกินใบค่ะ
และอีกไม่นานมะพร้าวต้นนี้ก็จะยืนต้นตายแล้วนะคะ
และกว่าที่เกษตรกรจะสามารถกลับมาปลูกและให้ผลผลิตได้ก็ใช้เวลาอีก ห้าถึงหก ปีเลยค่ะ
กิจสดาเกิดสมจิตเจ้าของสวนมะพร้าวยอมรับว่า
ช่วงนี้ผลผลิตลดลงจากเดิมที่เคยเก็บได้ หนึ่งพันสามร้อย ลูกต่อไร่
ลดเหลือเพียง เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ลูกต่อไร่เท่านั้น
จึงจำเป็นต้องหมั่นสังเกตสีของใบต้นมะพร้าวว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ค่ะ
ส่วนวิธีป้องกันหนอนหัวดำที่สวนแห่งนี้ทำตามคำแนะนำของเกษตรจังหวัด
แตนเบียนมาปล่อยในสวนมะพร้าวแทนการใช้สารเคมี
จึงทำให้ผลผลิตมีราคาสูงกว่าสวนที่ใช้สารเคมีค่ะ
เพราะว่าเป็นมะพร้าวอินซีปลอดสารเคมีนั่นเอง
แต่ถ้าเป็นต้นมะพร้าวสูงอายุหลายสิบปีแบบนี้
ชาวสวนจะเจาะรูที่โคนต้นเพื่อหยอดสารอิมาเบคตินเบนโซเอท

สารนี้มีข้อดีคือต้นมะพร้าวจะดูดสารขึ้นไปที่ยอด
เมื่อแมลงหรือนอนมากินยอดก็จะได้รับสารนี้เข้าไปแล้วตายในที่สุดค่ะ
ส่วนแนวโน้มราคามะพร้าวหน้าสวนเกษตรกรประเมินว่า
จะเพิ่มขึ้นไม่เกินลูกละ สี่สิบ บาท
เพราะทุกวันนี้ตลาดมะพร้าวเริ่มขยายจากน้ำกะทิ
ไปสู่การแปรรูปเป็นน้ำมะพร้าวพร้อมดื่ม
มั่นใจว่าราคามะพร้าวที่แพงขึ้นกว่าเดิม
จะไม่ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคค่ะ
ก็คงไม่นะเพราะว่าเพราะว่าในระบบอุตสาหกรรมหรือโรงงานเนี่ย
ก็คงไปคิดในเรื่องของการแปรรูปอยู่แล้ว

ก็จะเป็นเน้นเป็นอาหารสำเร็จรูปมากกว่า

คนซื้อก็ไปทาน ไปทานของหวานซึ่งมีกะทิอยู่เรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าคิดว่าโรงงานต่อๆไปเนี่ยคงไม่ได้ผลิตกะทิกระป๋องมาขายแน่นอน
ก็ขายเป็นอาหารสำเร็จรูป
ปัจจุบันต้นทุนของมะพร้าวอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า บาทต่อลูกค่ะ

ขณะที่การเก็บเกี่ยวจะสามารถเก็บได้เดือนละหนึ่งครั้งค่ะ
ตลอดหนึ่งปีมะพร้าวหนึ่งต้นจะสามารถสร้างรายได้ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถึง สามพัน บาท
ดังนั้นหากเกษตรกรเพิ่มการดูแลมากขึ้น
ผลตอบแทนจากการปลูกมะพร้าวก็น่าสนใจไม่แพ้พืชอื่นค่ะ อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐที